คุณผู้ชมคะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูรอยระหว่างดิฉันกับคุณสืบสกุล
เนี่ยถามนะคุณผู้ชมที่ชมข่าวอยู่ตอนนี้

ถ้าเกิดว่าเปิดเสื้อลูกดูลอยอยู่กลางหลังแบบนี้
แล้วลูกบอกว่าไงรู้ไหมรอยนี้ไปกระแทกกับชิงช้ามา

เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ดูเลยขอภาพรอยชัดขึ้นมาเลยนะคะคุณผู้ชม
รอยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่อย่างนี้
หลายคนบอกว่านี่มันรอยไม่เรียวนี่

แล้วรอยนี้อันนี้คือผ่านมาแล้ววันหนึ่งนะ

นี่ส่วนรอยอีกรอยหนึ่งก็อยู่ตรงแขนของน้อง

ไม้คงจะยาวมากค่ะโดนทั้งตรงแขนด้านหลังกับหลังด้วยนะคะ
ซึ่งเด็กที่เป็นรอยแบบนี้นะ
เขาชื่อว่าน้องเอน้องเออยู่มหนึ่ง
อยู่โรงเรียนในอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
แล้วเมื่อวานช่วงเที่ยงเนี่ยนะคะ
ทางแม่และพ่อของน้องเอเนี่ยพาลูกมาเลย
มาแจ้งความที่สพกันทราลักษณ์ค่ะ

เมื่อเย็นวันศุกร์นะนะแม่ไม่รู้หรอกว่าลูกแม่ไปโดนอะไรมา
แต่พอมาถึงตอนค่ำลูกก็ถอดเสื้อผ้าจะอาบน้ำ

แม่เห็นรอยกลางหลังเอเอไปโดนอะไรมาลูก
เอบอกว่าแม่ครับผมโดนชิงช้ากระแทกครับ
แม่บอกพอดูรอยแผลแล้วมันไม่ใช่นี่
มันรอยไม้เรียวนี่พยายามถามเอ
เอบอกแม่มาลูกรอยนี้มันไม่ใช่รอยชิงช้า

ลูกก็เลยบอกค่ะว่าโดนครูตี
เพราะว่าเอทำงานไม่เสร็จ
คือน้องหัวช้าน้องเข้าใจอะไรยาก

แม่ครับผมก็ตั้งใจเรียนแล้วผมก็พยายามทำงาน

ทีนี้พอแม่เห็นแบบนี้แม่ก็รับไม่ได้
ปรึกษากับพ่อค่ะแล้วก็เลยพาลูกมาแจ้งความ

บอกว่าแม่ไม่ได้อยากจะดำเนินคดีกับครูหรอก
แต่อยากให้โรงเรียนดูแล

ครูเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นพ่อแม่คนที่สองของเด็ก
อยากให้มีความรักความเมตตากับเด็ก

ไม่อยากให้ใช้ความรุนแรงกับเด็ก

อีกอย่างหนึ่งจะเป็นแผลทางใจด้วยนะคะ

ว่าทางโรงเรียนจะออกมาชี้แจงยังไงนะคะ ครับ